คุณผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า
สุราเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งทั้งเหตุทะเลาะวิวาส
คดีอาชญากรรมหรือว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ
เพราะฉะนั้นก่อนจะถึงเทศกาลเฉลิมฉลองในปีใหม่นี้
เราจึงได้รวบรวมคลิปต่างที่เป็นพิษภัย
ของการดื่มสุราเอามาให้ชมกัน
แต่ว่าบอกกันไว้ก่อนนะครับว่าไม่ต้องการดูหมินหรือว่าลบหลู่คนที่อยู่ในคลิปนะครับ
เพียงแต่ต้องการมาเตือนกันในเรื่องนี้

มาต่อที่จุดจบสายแข็งเมื่อชายชะกันท่านนี้ได้ยกขวดสุราขึ้นมาดวด
ผ่านไปไม่ถึงห้านาทีก็มีสภาพอย่างที่เห็น มีอยู่ด้วยกันนี่ไม่มีใครทิ้ง บูมพาไปนอนที่ห้อง
สรุปว่าพี่เขากลัวเพื่อนทิ้ง
ส่วนคลิปนี้ไม่มีใครทิ้งใครทั้งนั้นนอกจากไม่ทิ้งแล้วยังอยู่ด้วยกันจนวาระสุดท้าย
ท่ามกลางเสียงร้องไห้ปิ่นขาดใจสรุปใจความได้ว่าไก่ไปแล้วใครเล่าจะออกไปซื้อแมลงทอด
แล้วใครจะเป็นเซเว่นแลนด์แล้วใครจะเป็นเซเว่นแลนด์
แมลงทอดที่ว่านั้นก็คือกับแก้มนะครับ
ส่วนคนนี้เมื่อเมาได้ที่ก็ถูกเพื่อนรักดำเนินการตามประเพณี
เริ่มจากตั้งนโมสามจบตามด้วยวางดอกไม้แทบอก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
เห็นอย่างนี้ต้องบอกว่าเพื่อนกินนั้นหายาก
แต่ถ้าใครไม่อยากเห็นเพื่อนตายแล้วไปเจอกันที่สารวัตร
ต้องรู้จักบอกเตือนเวลาเพื่อนดื่มสุรา
ที่สำคัญเมาแล้วอย่าขับนะครับ
ด้วยความรักและห่วงใยจากไทยรัฐเจาะประเด็น